อีก สิบเอ็ด วันนะฮะวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม

ทีนี้ในเรื่องของการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน

มันมีกฎหมายเรื่องการเลือกตั้งอยู่ ใช่ค่ะ

ก็คือปิดหีบลงคะแนนเนี่ย
โพลเนี่ยไปสำรวจความเห็นได้แต่ห้ามเผยแพร่

สำนักโพลต่างเขาจะเริ่มเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นแล้ว
ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาตรงนั้นที่เขาห้ามเผยแพร่โพล

สถาบันพระปกเกล้าแล้วก็บ้านสมเด็จโพนะฮะ
ดูทางสำนักวิจัยและพัฒนาของสถาบันพระปกเกล้าก่อนนะครับ
เผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนคนกรุงเทพ
ในการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมล่าสุดของสถาบันพระปกเกล้านะครับ
โผล่มาอันดับหนึ่งเนี่ยคือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์

คะแนนที่จะแปรเปลี่ยนแล้วมีผลเนี่ยคือยังไม่ตัดสินใจนะ

อันดับสามของทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยคือ

ตามมาด้วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
คุณวิโรธจากก้าวไกลแล้วก็คุณสกลที

อันดับสี่พลตำรวจเอกอัศวินเหมือนกันเลย
ดรเอ๊นี่มาอันดับห้าของทางบ้านสมเด็จโพ
แล้วยังมีไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ย
ตามมาเป็นอันดับหกของทางบ้านสมเด็จโพนะฮะ
นี่นะครับคือเรื่องของผลสำรวจความเห็นตรงนี้เนี่ย
มันมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่ทางบ้านสมเด็จโพเขาออกมานะฮะ

เขาบอกว่าพอไปถามคนกรุงเทพ
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากอทมเนี่ย
เกี่ยวกับความเข้าใจในการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมและสกเนี่ย
พบว่าประชาชนเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องจำนวนบัตรเลือกตั้งว่ามีกี่ใบ

นี่ฮะร้อยละสามสิบนะฮะ

ถ้าใบผู้ว่ากอทมสีน้ำตาล

ท่านก็จำเบอร์จำหมายเลขจำชื่อของผู้ที่ท่านจะเลือกเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะฮะนี่ต่อต่อ
มาก็คือยังไม่ทราบระยะเวลาในการลงคะแนนเสียงก็แปดโมงเช้า
ถึงห้าโมงเย็นนี่นะไม่ทราบบทบาทหน้าที่ผู้ว่ากทมไม่ทราบจำนวนส
สกห้าสิบเขตนะฮะเขตละคนนะครับ
ไม่ทราบบทบาทหน้าที่ของสกนี่คือสิ่งที่ทางสำนักโพลเนี่ยเขาไปสำรวจมา
เรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครและสกเนี่ย
มันสำคัญนะคะตัวเลขที่ออกมาสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเรื่องของการประชาสัมพันธ์
สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนกรุงเทพ นี่ร้อยละสามสิบยังไม่รู้ว่ามีบัตรเลือกตั้งกี่ใบ
ใช่เนี่ยทีนี้ค่ะวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่เขตมีนบุรีและเขตคลองสามวานะคะ
ไปสำรวจปัญหาจากพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดฮาไทมิตรค่ะ
แล้วก็ไปที่วัดไปคุยกับเครือข่ายประชาชนเขตคลองสามวา
เสนอนโยบายปรับเปลี่ยนกรุงเทพให้กลายเป็นระบบดิจิทัล
ยืนยันว่ามีนโยบายรายเขตเลยนะคะ
เอาปัญหาขึ้นบนแผนที่ดิจิทัลข้อมูลจะได้ไม่หายไปไหนมันไม่เหมือนกระดาษนะคะ
ไม่เหมือนกระดาษที่ซุกใต้พรมแบบนี้
ก็ตามจี้ได้เลยทำไมไม่แก้ไขแก้ไขหรือยัง
แล้วก็ต้องมีเหตุมีผลกับประชาชนให้ประชาชนรับทราบทุกอย่าง
คุณชัดชาติบอกว่าโค้งสุดท้ายที่อยากจะเข้าถึงให้ได้มากที่สุด
ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุค่ะอยากจะเข้าถึงมากขึ้น
ก็บอกว่าตอนนี้ไปเจอกับกลุ่มสภาผู้สูงอายุ

ครั้งนี้กลุ่มผู้สูงอายุฝั่งธนบุรีก็ไปคุยไปแนะนำตัว
นำเสนอนโยบายอาวุโสอุ่นใจ
ก็จะดูแลผู้สูงอายุนะคะบอกว่าเป็นนโยบายทำได้นะไม่ขายฝันนะ
ทางด้านสาธารณสุขนะคะจากนโยบายหมอมีสาธารณสุขดีใกล้บ้าน
การจ้างงานผู้สูงอายุด้วยด้วยกองทุนการจ้างงานชุมชนสามระบบ
แจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยจากนโยบายอินเทอร์เน็ตฟรี

พฤษภาคมนะฮะวันอาทิตย์นะครับไปเลือกตั้งผู้ว่ากรทมกับสกกัน
แล้วก็เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยเดี๋ยว